คุณผู้ชมค่ะอุณหภูมิในบ้านเราตอนนี้เนี่ยบางทีนะบางจังหวัดมันก็หนาวนะ
แต่ที่เนี่ยโอ้โหฮอตมากร้อนมากเลยเพราะว่าภาพนี้ โอ้โห
อาสยามเธอโพสต์ภาพลงไอจีส่วนตัวนะคะกับอิริยาบถแบบว่า
เปลือยกายแช่น้ำร้อนอยู่ในอ่างอาบน้ำนะคะ
เหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ร้องว้าวทั้งนั้นเลย
แล้วก็แซ่บต่อเนื่องกันเลยเพราะว่าล่าสุดก็คือมีกระแสข่าวมาว่า
จ๊ะเนี่ยเตรียมจะสละโสดกับหวานใจก็คือพี่แจ๊คธนพลแล้ว
ถึงขั้นซื้อเรือนหอมมูลค่ากว่ายี่สิบล้านบาทเอาไว้รอแล้ว
งานนี้บันเทิงไทยรัฐก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับสงสัยนานนะคะ
ทั้งคู่เขาควงกันมาโชว์ความหวานในรายการตัวแม่มาแล้วคืนนี้
รีบคว้าตัวมาเคลียร์กันสักหน่อยจ้า
คนชอบแซวจริงแล้วมันไม่ใช่เรือนหอ
เพราะว่าพี่แจ๊คมีบ้านของเขาอยู่แล้ว

ตัวแม่มาแล้วทั้งนี้มาคู่ค่ะคุณค่ะ
แล้วคุณจะรู้ว่าความรักดีไม่ได้มีอยู่จริง
ฝากติดตามด้วยค่ะตัวแม่มาแล้วค่ะ